นำเสนอไปว่ามีการขุดพบกรุพระ
ที่อุบลราชธานีบ้านคุณนะครับที่บ้านกุฎลาศ
แล้วก็ชาวบ้านบอกว่าพระเหล่านี้น่าจะมีอายุกว่าพันปีหรือเปล่า
เมื่อวานนี้นะครับทางกรมศิลปากรได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้ว
ก็บอกชาวบ้านว่ากรุพระนี้น่าจะอายุแค่ประมาณร้อยปีเท่านั้น
แต่คาดว่าน่าจะอยู่ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
ก็พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูนะครับที่บ้านกุฎลาศ
ชาวบ้านพบกรุพระอายุกว่าร้อยปีซึ่งบริเวณที่ขุดพบแต่เดิม
ชาวบ้านเรียกว่าวัดเหนือนะครับ

ต่อมาได้ย้ายวัดมาอยู่ที่ปัจจุบันอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี
โดยนางสาวสิริพัฒน์บุญใหญ่นักโบราณคดีชำนาญการ
สำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด อุบลราชธานีก็บอกนะครับว่า
โบราณวัตถุที่พบมีอยู่สองลักษณะซึ่งมีอิฐดินล้อมรอบอยู่
จากนั้นชาวบ้านได้ไถลึกลงไปสองเมตร
จนเจอหายลักษณะกลมผิวเรียบ
ข้างในมีชิ้นส่วนของกระดูกซึ่งเป็นเท่ากระดูกแล้วนะครับ
ส่วนอีกประเภทคือบรรจุพระเอาไว้ลักษณะเป็นพระพิมพ์เนื้อว่าน
อกจากนี้ยังเจอพระพุทธรูปองค์เล็กทำจากโลหะและก็สำริด
บางองค์เป็นเนื้อว่านโดยบุเนื้อเงินไว้ข้างนอกด้วยนะครับ
นางสาวสิริพัฒน์บอกอีกว่าพระที่พบในครั้งนี้
เป็นพระที่พบทั่วไปตามวัดในภาคอีสาน
ซึ่งจากข้อมูลที่ได้เบื้องต้นน่าจะมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี
แต่ก็ไม่น่าจะถึง หนึ่งพัน ปีนะครับ
ว่าน่าจะอยู่ในสมัยกรุงรัตนโกศิลป์
โดยจะมีการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนเรื่องของการเก็บรักษานั้น
ทางกรรมการชุมชนก็แจ้งว่าจะขอเก็บรักษาเอาไว้เอง

แต่ว่าก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามระเบียบของกรมศิลปากร
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก่อนนะครับ
เพราะว่าอยากจะให้สิ่งที่ขุดพบเหล่านี้เป็นสมบัติของชาติไงคุณ
ใช่ ค่ะ เพราะว่าน่าจะ เป็น เรื่องของ ก็ เข้า กับ ที่ค่
สามารถนำมาศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางภาคอีสานได้

ว่าไม่น่าจะถึงพันปีเพราะว่าถ้าเป็นพันปีเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นยุคเดียวกับสีที่เขียนที่ผาแต้ม ใช่ ผาแต้ม